ส่วนที่จังหวัดลำปางนะคะลูกชายตัวดีแหมทำได้ยังไง
ทำให้พ่อเลือดไหลและน้ำตาไหลไปพร้อมกันได้
เลือดไหลจากการที่เขาไปชกหน้าและเตะก้านคอพ่อ
ส่วนน้ำตาไหลพ่อเสียใจไงคะ
ดูคุณพ่อระบายความอัดอั้นตันใจค่ะ
นี่ตีเขาดีเดี๋ยวเขานี่เตะเขาเลย อืม มันเมากะ มาเมา
ก็หมดกี้นี่ไง จะบอกว่า เลือดก็ย่อย น้ำตาก็ย่อย ถ้ามันจะลูกใครจะฆ่าได้เด้อ

ไม่ใช่ลูกดีค่ะลูกอะไรสักอย่างนะคะ
คุณพ่อคนนี้ชื่อว่าคุณสิงโตตั้งตัวนะคะอายุหกสิบสี่
ปีเล่าความอัดอั้นทันใจ
หลังจากถูกลูกชายแท้ชื่อวนายสุริยันอายุสี่สิบสี่ปี
ชกหน้าและเตะก้านคอซ้ำ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้เองนะคะ

ลูกชายตัวดีเนี่ยแอบไปเผาบ้านเพื่อนบ้าน

มีการตกลงกันว่าจะชดใช้ค่าเสียหายอย่างไร
ลูกชายปรีเข้าไปจะทำร้ายเพื่อนบ้าน

ลูกชายโมโหค่ะที่พ่อห้าม
หันมาเล่นงานพ่อเลยชกเข้าไปที่หน้า

หัวอกคนเป็นพ่อค่ะถูกลูกชายที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กเนี่ยทำร้ายเลือดไหลน้ำตาไหลเหมือนที่คุณพ่อบอกทำ
ไม่ใช่ลูกแท้คุณพ่อบอกยิงทิ้งไปแล้ว
แม้แต่แม่แท้ตอนนี้หนีไปแล้วค่ะ
อยู่ด้วยกันแล้วนะคะไปอยู่กับลูกชายอีกคน
เพราะกลัวถูกลูกคนนี้ทำร้าย
ต่อมาตำรวจสพแจ้ซ้อนค่ะ
ลูกชายตัวดีที่ชื่อว่านายสุริยัน
ที่บ้านพักเขายอมรับสารภาพเลย
เสพยาบ้าไงคุณตำรวจสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย เสพยาบ้าเข้าไปสภาพก็เลยควบคุมตัวเองไม่ได้
ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวนและตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนนายสุริยันคนนี้เสื้อยืดสีดำประวัติก็ไม่ธรรมดาติดคุกมาแล้วสองครั้ง
คดีฆ่าคนตายหนึ่งครั้งพยายามฆ่าอีกหนึ่งครั้งออกจากคุกสามเดือนที่แล้วนี่เอง

น่าจะได้เข้ากลับเข้าไปใหม่อีกทีนะคะ
ขณะที่บ้านของนายสุริยันที่เขาไปเผาเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายสุนทรไทยเทพเป็นเจ้าของบ้านเขาบอกว่าบ้านผมก็เสียหายแล้วครับ
พื้นบ้านผนังบ้านหลังคาบ้านถูกไฟไหม้
แล้วก็เล่าให้ฟังช่วงเกิดเหตุตีสามค่ะเขาไม่อยู่บ้าน
แต่เพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าไฟไหม้แล้วเพื่อนบ้านก็ช่วยกันดับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอเขามาตรวจสอบเขาก็ยืนคิดนะเอ๊ะใครมาเผาบ้าน
เป็นนายสุริยันแน่ก็เดินไปถามเจ้าตัวเลย
เจ้าตัวก็ยอมรับอีกนะว่าเป็นคนเผาเอง
เพราะเดินมาหาแล้วตะโกนเรียกไม่มีคนตอบ
ทำให้เกิดความโมโหก็เลยเผาบ้านเขาซะเลย
ขณะที่กำลังจะตกลงค่าเสียหายกันนี่แหละค่ะ
นายสุริยันก็ปรีเข้าไปทำร้ายเจ้าของบ้าน
แล้วก็ชกพ่อและเตะก้านคอพ่อค่ะ
ยาบ้าแท้ๆเนาะ